ที่จังหวัดสระแก้วค่ะที่อำเภออรัญญประเทศ
เขามีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่สองมีนาคม
ที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกัน
และมีกู้ภัยได้เข้าไปในที่เกิดเหตุนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปช่วยระงับเหตุ
แต่พอเหตุได้คลี่คลายแล้วกำลังจะเดินทางกลับ
มีกู้ภัยคนหนึ่งถูกลุกหลงยิงมาใส่นะคะ
เสียชีวิตค่ะซึ่งแม่นะคะก็ได้ร้องเรียนต่อ
ไทยรัฐทีวีบอกว่ากลัวลูกชายจะตายฟรีค่ะ
เพราะว่ามาจนถึงวันนี้เหตุการณ์นี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ
นางสุกัญญาแดงชะอุ่มนะคะบ้านอยู่ที่ถนนสุวรรณสอน

เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าลูกชายที่เสียชีวิตคือ
นายอธิพงศ์แดงชะอุ่มอายุยี่สิบปีเท่านั้นเองนะคะ
เป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานช่วยพ่อ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่ทำให้นายอธิพงศ์เสียชีวิต
เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
มีกลุ่มทหารไปเที่ยวในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟอรัญญประเทศ
ขณะที่สถานบันเทิงกำลังจะเลิก
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นค่ะได้กระทบกระทั่งกับกลุ่มทหารนี่แหละ
ก็ได้ไล่ตีกันจนไปถึงที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟอรัญญประเทศ
จากนั้นมีตำรวจเข้าไประงับเหตุแล้วทุกกลุ่มกำลังจะแยกย้ายกันกลับ
จู่นะคะได้มีทหารผู้ก่อเหตุได้ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามอมอ
ยิงไปที่กลุ่มวัยรุ่นยิงสาดเข้าไปเลยในกลุ่มคู่อริ
แต่กระสุนไปถูกที่บริเวณท้ายถอยของนายอธิพงศ์
ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยที่ได้รับแจ้งเหตุทะเลาวิวาส
และเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเพื่อนๆ
ซึ่งหลังจากถูกลูกหลงนะคะเพื่อนได้นำตัวนายอธิพงศ์
ส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศแล้วก็ส่งไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
โดยแม่ของผู้ตายบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
เพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
ไปช่วยระงับเหตุเฉยๆค่ะ เรื่องที่น้องโดนยิงอะค่ะกลัวแบบจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ ค่ะจะต้องร้องสื่อกลาง
ไม่มีเลยค่ะมีมีส่งพวงหลีดมาหนึ่งพวงอะนะ

ไม่ค่ะไม่มีแต่แบบทางแบบว่ารอรวบรวมคดีอย่างเดียว

ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงบ้าง

อยากให้ผู้ มีอำนาจช่วยเหลือยังไง
อยากให้ช่วยเหลือแบบให้ประสานงานให้แบบให้ได้รับความเป็นธรรม

ด้านฝั่งของตำรวจเจ้าของคดีนะคะก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกวัศพันธ์สิริกุลกมลฉัตร
ผู้กำกับการสภ.อรัญญประเทศบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ตอนนี้เร่งให้พนักงานสอบสวนเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องในที่เกิดเหตุ
ตลอดทั้งเพื่อนผู้เสียชีวิตมาสอบสวนเพิ่มเติม

ตอนนี้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนไปแล้ว
ก่อนที่ผู้บังคับบัญชาจะรับตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
และขณะนี้กำลังรอผลพิสูจน์พยาหลักฐานนะคะ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายค่ะ